ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้อากาศดีใช่ไหมคะ
หลายคนเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศ

หัวใจยังแซ่บอยู่อย่างพี่ม้าออนภา

บินตรงมุ่งสู่เกาหลีไม่รู้ไปสัมผัสหิมะ
หรือว่าไปสัมผัสอะไรกันแน่

เออแล้วหน้าสวยขึ้นหน้าเด็กขึ้นค่ะ

พี่ม้าก็บอกเลยว่าเออไปอัพสวยมานี่แหละค่ะ

แถมปรับลุคเปลี่ยนทรงผมใหม่ด้วย

แล้วก็พูดเลยว่านี่มันเป็นเรื่องธรรมดา
ที่คนเราจะต้องดูแลตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ เราได้ไป holiday ประมาณ สิบห้า วันนะแล้วก็กลับมาคืออากาศคงดีนะคะที่เกาหลี ก็เลยทำให้เราสดชื่น เป็นลุคใหม่ก็ เริ่มเปิดหน้าผากไม่ได้ไว้ผมมาละ คือเริ่มไม่ได้ไว้ผมมา แล้วก็ทำให้ผมที่ตรงๆที่เคยตรงเนี่ยก็เริ่มมี curl จริงๆเนี่ยก็ยังตรงอยู่นะคะแต่เพียงแต่ว่าเซ็ตม้วนโลให้มัน

เก็บกระชับเล็กน้อย
ทำอะไรที่มันชะลอเกี่ยวกับเรื่องความฉลาด

เพียงแต่ดูเปลี่ยนไปเพราะว่าผมเปลี่ยน

แต่ความสดชื่นมันเห็นชัดเจน
ผมก็เปลี่ยนด้วยหน้าก็เหมือนจะฟูขึ้นด้วยนะคะ